คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอเรื่องนี้ไปอะค่ะที่กระบี่ที่มีสุนัขพันบางแก้วตัวหนึ่ง
แล้วเจ้าบางแก้วตัวนี้ไปช่วยแมวแต่ตัวเองโดนกัดแทน
ที่กระบี่นะคะเห็นไหมคะแมววิ่งหนีเข้าไปรถไวเลอร์สามตัวกำลังไล่จะแบบขย่ำแมว
อายุหกปีมาช่วยแมว มันล้มมันก็หายไปเนี่ย
แล้วเดี๋ยวดูตอนมันกลับมานะคะ โอ้ยเสียงนี่แบบเนาะ ตอนที่วิ่งหายไปเนี่ยตัวสีขาวล้วนนะคะกลับมาดูสภาพสิคะ คือแบบสะบักสะบอมกลับมาเลยแล้วเดินกลับมา โอ้โห
สุดท้ายคือตาย ใครเห็นใครก็สงสาร ใช่ เจ้าของแด็กสเตอร์ก็เลยบอกว่า
ใครคือเจ้าของสุนัขร็อตไวเลอร์ทั้งสามตัวนั้นครับ
เขาจะเอาเรื่องนะคะนี่นะคะ ตัวนางสาวฤทัยรัตน์วงวิวัฒน์
อายุสามสิบแปดเป็นเจ้าของสุนัขพันธ์บางแก้ว
หรือว่าเจ้าแด็กสเตอร์นะคะเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
สิบเก้ากันยายนนะคะสุนัขพันร็อตไวเลอร์สามตัวที่เห็นในคลิป
ที่มาเริ่มจากกัดแมวก่อนแล้วพอเจ้าแด็กสเตอร์ไปช่วยแมว
แล้วเจ้าแดคสเตอร์โดนกัดจนตายเนี่ยนะครับ
เพื่อนบ้านเป็นชาวต่างชาติเป็นเจ้าของค่ะบ้านห่างออกไปสามร้อยเมตร
ตอนนี้แจ้งความแล้วนะคะเจ้าของสุนัขพันธ์ร็อตไวเลอร์ต้องออกมารับผิดชอบ
วันนี้เนี่ยทางพันธุ์ตำรวจเอกนรงลักษณะวิมล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัว
เจ้าของสุนัขร็อตไวเลอร์แล้วค่ะแต่ไม่มีเจ้าของสุนัขออกมาพบ
ตำรวจออกหมายเรียกนะคะแล้วก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ให้ทางสืบสวนเข้าไปดูนะครับ พอทราบแล้วว่าเห็นว่าว่าเป็นของชาวเยอรมัน
แต่เขาไม่ออกมา ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาพยานยืนยันครับ
ให้ชัดเจนนะบางทีเป็นเพียงแต่คำพูดกันมานะเราก็ต้องสืบ
ไม่เจอตัวก็ออกหมายเรียกแล้วนี่ค่ะไปติดหมายเรียกเอาไว้ที่บ้านนะคะ
แต่ว่าในบ้านเนี่ยมีรถจอด ทะเบียนรถเป็นรถของประเทศไทยนี่แหละ
แล้วก็มีรถป้ายทะเบียนของมาเลเซียด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้ก็ไล่ดูอะค่ะก็ให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จังหวัดกระบีตรวจสอบด้วยว่าเป็นรถใคร
จอดอยู่หลายคันค่ะในบ้านนะคะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะนายทรงวุฒิค่ะ
ก็ออกมาจากบ้านหลังนี้ทุกเช้า

ช่วงเวลานั้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านค่ะ
เพราะว่าเขาก็กังวลว่าสุนัขรถไวเลอร์ทั้งสามตัวไม่รู้จะแบบดุไหมไม่ดุหรือยังไงคือวิ่งออกมา

คือประเด็นคือชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหลังนี้นะคะ
ถ้าเกิดคุณเลี้ยงสุนัขแล้วก็สุนัข
เนี่ยเป็นพันธุ์ที่โอ้โหจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ

อย่าปล่อยออกมาให้คนอื่นเขากังวลใจอะค่ะ
สุนัขพันธ์ดูอย่างนี้ต้องมีที่ให้มันปลดปล่อยวิ่งเล่นออกกำลังกาย

แบบวิ่งไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ